คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงละครที่ฮอตมากฮิตเวอร์ในขณะนี้
หนีไม่พ้นละครเรื่องบุภเพสันนิวาสจริงนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนใครเขาก็แต่งไทยกันทั้งนั้นแล้วนะคะ

มันต้องไปเซลฟี่กับภาพสามมิติจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนะเจ้าคะ
ซึ่งบริเวณถนนหน้าพระรานมหาราชพระจันทร์และพระอาทิตย์ปีนี้

เทศกาลสงกรานที่ปีนี้เขาชวนให้คนไทย
ใส่ชุดไทยและผ้าลายดอกเที่ยวงานสงกรานหน้าวัง
ปีนี้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ
ยังมาบรรจงแต่งแต้มให้กำแพงหน้ามหาวิทยาลัย
เต็มไปด้วยภาพวาดสามมิติเข้ากับเทศกาลในช่วงนี้จริงนะคุณ
และที่เห็นจะเป็นไฮไลท์นี่เลย
ต้องยกให้กับกำแพงภาพวาดตัวละครแห่งปีจากบุภเพสันนิวาส

รวมไปถึงพี่ผินพี่แย้มสองบ่าวก็มานะคะ
ในอิริยบทถูกสาดน้ำสงกราน
เรียกได้ว่ากลายเป็นแลนด์มาร์คสำหรับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว

คือภาพเนี่ยวาดโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน เหมือนเราถือแบบจับมือกับ

คือกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ

ก็เพราะหลายคนหลายครอบครัวเขาแต่งชุดไทยและผ้าลายดอก
มาเข้ากับบรรยากาศเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมคือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบ
แต่งตัวชิลแต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้
ที่เขาใส่ชุดผ้าไทยมาเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนั่นเองนะคะ

ดีนะคะแล้วก็เป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมไทยของเรา

โดยส่วนตัวเป็นคนชอบแต่งผ้าไทยเสื้อผ้าไทยอะค่ะ
ก็ให้น้องปลูกฝังโดยการว่าให้น้องใส่ตั้งแต่เด็กเพื่อมีความคุ้นชินนะคะ
แล้วอยู่ได้อย่างร่วมสมัยค่ะ
แม่หญิงจันวาดกับหมื่นเรือง
ถือถือหนูอยากต่อไปเป็นใครคะ
หนูชอบแม่การะเกดค่ะ
ตั้งใจจะมาลดน้ำกับคุณพี่แล้วก็แม่หญิงกาลเกต

แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือชื่นชอบพวกผ้าไทยชุดไทยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือพอยิ่งมีกิจกรรมอะไรที่แบบลนลงเยอะอะไรอย่างนี้คือแบบชอบแล้วก็อยากให้ความร่วมมือค่ะ

กล้าแต่งมากขึ้นไม่เขินอะไรประมาณนี้

แต่ว่าคือมันเป็นสิ่งสวยงามของคนไทย

อยากให้แบบลนลงแล้วก็มีกิจกรรมที่แบบ

แต่ตอนนี้ไม่มีใครอายแล้วจ้าหยิบหาผ้าไทยมาใส่กัน

ไม่มีก็เอาเสื้อลายดอกแล้วก็ไปร่วมงานกันได้
คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถร่วมหยิบ

จบรายการของเราแล้วไปกันได้เลยนะคุณผู้ชม
งานสงกรานหน้าวังจัดวันนี้
และวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย

จนถึงสองทุ่มเลยนะคะ
เป็นของที่ระลึกของพิพิธภัณฑ์นะครับ

เอามาอวดกันในฐานะที่

ก็เลยเอามาอวดกันแล้วมีวิทยุธรรมะด้วย

แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่นำมางานนี้

ก็คือหนังสือรวมบทกวี

จบกระบวนวันเป็นจดหมายเหตุแบบชาวบ้านที่เขียนถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่
นอกจากจะได้ซื้อหนังสือกลับบ้านไปแล้วนะคะก็ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยที่สำคัญภายในมหาวิทยาลัยเขายังมีการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพ้นผ้าการร้อยอุบะ
ถือว่าเป็นการสืบสารนะคะการทำของการประดิษฐ์แบบไทยนะคะ
ที่สำคัญถ้าทำได้เราภูมิใจเก็บไปไว้ที่บ้านด้วย
เอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เนาะ ต้องค่ะ